มีนักเรียนชั้นมสามสองคนนะเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนคนละคันแต่มันเกิดการเกี่ยวกัน
แล้วก็ล้มคนหนึ่งกระเด็นไปอยู่กลางถนนคุณผู้ชม
แล้วถูกรถสองแถวที่เป็นรถหกล้อนะขับมาทับร่างเสียชีวิตค่ะ
ที่พ่อแม่รู้ข่าวรีบไปเจอไปเห็นศพลูกร้องไห้แทบขาดใจครับ
นี่ฮะดูจังหวะในวงกลมสีแดงนะฮะ
คือออกมากับคันที่ขับตรงมาแล้วก็กระแทกกัน

แล้วก็มีคนกระเด็นไปกลางถนนแล้วรถสองแถวคันนี้ก็ขับมาเหยียบซ้ำพอดี
คือดูจากระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดมากอะค่ะ
คือคันที่ออกจากซอยมาก็ไม่ได้ดูว่ามีรถตรงมานะครับ
แล้วก็เหยียบอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม
ก็เป็นภาพวินาทีอุบัติเหตุสลดขณะที่นายสุรัตน์นิจิรำนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดบุรีรัมย์
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านหัววัวครับที่ตำบลเสม็ด
จะไปสอบปลายภาคที่โรงเรียนนะฮะ
แต่พอถึงบริเวณสามแยกปากทางเข้าโครงการชนรับประทานจังหวัด
คุณผู้ชมจะเห็นนะรถจักรยานยนต์สีแดงคันที่ออกมาจากซอยเนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ที่มีนายสุธิชัยสมจิตอายุยี่สิบสามปีเป็นคนขับ
พุ่งออกมาจากซอยไม่ชะลอดูรถที่มาข้างหลังเลยครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ของน้องนักเรียนซึ่งขับมาทางตรงแล้วก็ชิดซ้ายตามหลายทางมาตลอดอยู่แล้วเนี่ย
เกี่ยวไปชนเข้าและพุ่งออกมาไปล้มอยู่กลางถนน
ถนนถูกรถหกล้อซึ่งเป็นสองแถวขับตามมาอย่างกระชั้นชิดเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตคาที่
ปกติโดยที่ไม่รู้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเป็นอย่างมากนะครับ
ทันทีที่เห็นศพลูกชายก็โผล่เข้ากอดร่าง
วิญญาณร่ำไห้จนเป็นลมกลางถนนไป
ทางด้านของนายพรายนวลประโคนอายุหกสิบสามปี

ขับรถโดยสารมาตามปกติ
ถึงบริเวณปากทางเข้าโครงการชนรับประทาน
ก็เห็นว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานล้ม
ก็ขับผ่านไปโดยไม่รู้ว่ารถของเขา
และบอกว่าไม่มีเจตนาในการจะขับ

ไปฟังเสียงของคนขับสองแถวหน่อยครับ
มาวิทย์แล้วแต่เห็นมอไซค์มันขึ้นมาซอยน่ะ บัดนี้มอไซค์ที่ที่ชนมันแซงรถผมน่ะ เออมันก็ชน
กันเอง ค่ะ เลยลง เราทราบไหมคะว่าเหยียบน้อง

ไม่รู้เลยนะแบบว่ารถหัวผม
หัวรถผมมันวิดมันวิดไอ้คนที่ชนกัน
แต่เห็นมันมอไซค์มันขึ้นมาเห็นอยู่

ครับผมก็ขับมาเรื่อยๆแต่มอเตอร์ไซค์มันแซงรถผมน่ะ
แต่มาไอ้ตัวนั้นขึ้นมาเลย
นะฮะก็เป็นการให้ปากคำของคนขับรถสองแถวนะครับ
หลังจากที่ตำรวจดูภาพวงจรปิดขณะเกิดอุบัติเหตุ

เมืองต้นแจ้งข้อหาคนขับรถจักรยานยนต์อีกคันที่ออกมาจากซอย

ส่วนสองแถวที่เหยียบซ้ำก็ต้องสอบประคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าเข้าข่ายประมาทจนทำให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย
และมีเจตนาจะขับรถหลบหนีหรือไม่นะครับ